ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันจะไม่พูดถึงศึกสายเลือดแล้วนะคะเพราะเขาเคลียร์กันจบแล้วนะคะสำหรับประชาธิปัตย์แล้วก็ทีม
ของผู้ว่าสุขุมพันธ์นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวมาเกี่ยวกับกทมเนี่ยนะคะ ทั้งมีการตรวจสอบจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะคะ เรื่องการประดับไฟเกือบ สี่สิบ ล้านนะคะ เรื่องปรับปรุงห้องทำงานของผู้ว่านะคะ ก็ อีก
หลายสิบล้านนะคะในขณะที่นอกเหนือจากนี้เอาเฉพาะในช่วงระยะนี้นะคะถ้าไม่รวมสามสิบเก้าล้านนั้นไม่รวมสิบหกล้านนั้นเนี่ยนะคะเอาแค่ตอนนี้เนี่ยมีการทวงถามจากอดีตสสประชาธิปัตย์นะคะว่าตกลงแล้วที่ซื้อรถและเรือดับเพลิงเนี่ยมันแพงไปไหมทำไมถึงแพงแชร์ยับเลยค่ะคุณผู้ชมคะอดีตสสท่านนี้นะคะคุณวิลาศจันพิทักษ์สวัสดีค่ะ ไม่ไม่ต้องเอาเรื่องไฟนะคะเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ยังไม่ต้องเอาเรื่องของห้องทำงานนะคะ สวัสดีครับ
เอาล่าสุดนี้ค่ะรถกับเรือคุณวิราชให้น้ำหนักเรื่องไหนมากกว่ากันที่มีหลักฐานน่าสงสัยว่าชอบกลชอบกลเนี่ยค่ะ
คือผมเรียนอย่างนี้ครับ ณ ขณะนี้นะครับ เรื่องรถเนี่ยสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างมีหลักฐานหมด
เรื่องเรือเนี่ยนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยเพิ่งจะมาเจอเมื่อหลังจากผมแถลงข่าวเรื่องรถไปแล้ว กำลังขอเอกสารกำลัง ตามตรวจอยู่แต่ได้ไปดูอะไรหมดแล้วว่า อืม
มันควรไม่ควรกับราคานะครับ ก็พอพูดได้ส่วนหนึ่งแต่เรื่องว่า รายละเอียดว่าเรือจากประเทศไหนอะไรเนี่ย อืม
อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับยังไม่มีข้อมูลในส่วนนั้น ครับค่ะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จะอยู่ที่รถก่อน
รถดับเพลิงกทมที่สงสัยคือสงสัยประสิทธิภาพหรือสงสัยราคาหรือสงสัยกระบวนการว่าทุจริตหรือไม่สงสัยอะไรคะ
บอกเลยว่าสงสัยมันทุกเรื่องอะเพราะมันไม่ควรจะทำ

มันไม่ควรเลยถ้าถ้าซื้อรถแบบนี้นะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะเอาไว้ดับไฟโดยลงทุนขนาดนี้นะครับเพื่อโดยอ้างว่าจะวิ่งเข้าไปในซอยไม่ต้องซื้อหรอกครับ
ผมถามว่าวันนี้เนี่ย รถอปพลเขาเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็กทมเนี่ยนะครับ ไม่ไม่เคยมีรถคันนี้มา ถามว่าเคยมีปัญหาเรื่องดับไฟในซอยไหมครับ
แล้วรถคันนี้ที่ซื้อมาเนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับ ถามว่าเคยได้วิ่งออกไปใช้สักครั้งหรือยัง
ไปดูบินน้ำมันครับไอ้ที่พวกที่ออกมาบอกว่าวิ่งประจำอะไรน่ะถามว่าไปวิ่งดับไฟจริงๆอะ
ไปเช็คที่ครับว่าแต่ละสถานีนะครับสามเดือนมีถึงสองครั้งหรือยัง เนียนแย้ง
ยิ่งมีอุปกรณ์มากและหลากหลายเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันก็ยิ่งดี
คำถามคือว่าทำไมคุณวิราชคิดว่าไม่ควรจะมีรถดับเพลิงแบบนี้คะ
ไม่ใช่ครับคือก็รถดับเพลิงแบบนี้เนี่ยนะครับ

ผมพูดมาตลอดว่ารถคันนี้เนี่ย
วัตถุประสงค์ที่เขาโฆษณาอยู่

สำหรับกินลมชมวิวเขาวิ่งตามภูเขาไปรถวิบาก
มันไปไปเอามาดัดแปลงเพื่อให้ มันรถแปลกหาคู่แข่งไม่ได้เท่านั้น
มันไม่ได้เจตนาจะมาเป็นรถดับเพลิงนี่ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยถามว่า
ไอ้ข้างท้ายนะครับที่มีความกว้างประมาณสักเมตรกว่าๆตารางเมตรกว่า
เอาของไปใช้ใช้ เอาอุปกรณ์เนี่ยไปวางไว้ประมาณห้าล้าน
แล้วเอาผ้าใบคลุมถามว่ามันสมควรไหมครับ
ผมไม่ได้บอกว่า รถไม่ควรมีนะ รถดับเพลิงในซอย อืม
แต่ถ้าเอารถแบบนี้เนี่ยซื้อมาแปดล้านแล้วไปไว้ดับไฟในซอยเนี่ย

แต่ถ้ามีเนี่ยต้องอธิบายให้ได้ว่าทำไมถึงเลือกแบบนี้ถูกไหมคะ

เหมือนที่คุณวิราชบอกก็คือว่าเฮ้ยมันเหมือนรถขับเล่นอะ

คำถามคือว่ามันไม่สามารถนำมาปรับปรุงได้จริงเหรอ?
บริษัทเขาก็มีตัวตนไม่ใช่เหรอคะ
คือบริษัทมันมีตัวตน แต่เราลองไปดูสิครับ
เมื่อเทียบกับราคารถก็ดีแล้ววิธีที่เอาไปใช้งาน
วันนี้นี่รถคันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ

โครงการที่จัดซื้อเขาบอกว่าเป็นรถกู้ภัย
แต่จริงๆก็คือรถดับเพลิงอะนะครับ
อาจจะกู้ภัยได้นิดหน่อยเพราะมันมีเครื่องตัดถ่าง
ค่ะ นะครับ แต่มีสัญญาณไฟฉุกเฉินบนหลังคารถ
ก็เป็นนั้นว่ารถคันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้กรณีเร่งด่วนและจำเป็น
ค่ะ ถามว่าเราไปซื้อพวงมาลัยซ้าย มันมีเหรอครับ
รถพวงมาลัยซ้ายรถประเทศไทยเนี่ยมันวิ่งชิดซ้าย
แล้วพวงมาลัยซ้ายเนี่ยเวลาจะแซงแซงออกขวามันก็
โอกาสเกิดอุบัติเหตุมันสูงแล้วรถคันนี้มันต้องไปด้วยความเร็วนี่ครับ
แล้วมันไม่ชนกันตายซะก่อนหรอกครับ แต่คุณวิราชไม่ได้บอกว่า

กรทมเขาก็โต้แล้วบอกว่าของเขาจดทะเบียนถูกต้อง
ก็เขาฟังไม่ได้สับมาโต้ผมนั่นน่ะ
ถ้าไม่ผ่านต้องไม่ผ่านตั้งแต่ตอนตรวจแล้วถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นพวงมาลัยซ้ายดิฉันตีตกไปได้ไหม
หรือคุณวิราชยังยังคิดว่ามีประเด็นพวงมาลัยซ้ายป่ะคะ
ผมบอกว่าประเด็นพวงมาลัยซ้ายเพราะว่า
รถที่ใช้ในกรณีฉุกเฉินมันไม่ควรจะซื้อรถพวงมาลัยซ้าย
แต่ไม่ได้แปลว่ารถพวงมาลัยซ้ายผิดกฎหมายไม่ใช่นะครับ

แล้วอะไรอีกคะสำหรับรถคันนี้ที่คุณวิราชไม่เห็นด้วยที่จะซื้อมา
คันละเกือบเกือบแปดล้าน อ่า ครับ
แล้วส่วนประกอบเนี่ยนะครับ รถคันนี้นะครับ
ไปดูอุปกรณ์ที่ประกอบในรถเนี่ย มันกองแก๊งทั้งหมดเลย
กระบะท้าย มันคุมด้วยผ้าใบ นะครับ
มีอุปกรณ์อยู่ประมาณห้าล้านผมถามเวลาไปจอดดับไฟเนี่ย
สะเก็ดไฟ ลูกไฟปลิวมานี่มันไม่ไหม้ตายกันทั้งหมดแล้วหรอครับ
มันเป็นผ้าใบเนี่ยแล้วเคยเห็นเหรอครับรถอะ
รถดับเพลิงที่ไหนล่ะครับ มันเป็นผ้าใบอะ
คืออันนี้คือข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าทำไมเป็นรถที่มีผ้าใบคลุมและที่บอกว่าที่คลุมอยู่ในนั้นน่ะ
มูลค่าห้าล้าน เดี๋ยวนะคะตัวรถเท่าไหร่นะคะ ครับ
ตัวรถสองล้านห้า ตัวรถสองล้านห้าผ้าใบคุมอยู่ในนั้นห้าล้าน
ห้าล้านเศษ อะเราเราคุณวิราชไม่ใช่เรา
คุณวิราชไม่เห็นด้วยกับผ้าใบแต่ห้าล้านอะห้าล้านของเขาดีไหมคะ
แต่นี่มันอย่างนี้นะครับ ไอ้ห้าล้านเนี่ย แต่ละชิ้นเนี่ย ค่ะ
มันสองแสนสามแสน แต่นี้พอรถมันจอดเนี่ย
ถ้าหายเนี่ยคนรับผิดชอบรถคันนี้มันต้องรับผิดชอบเรื่องอะไร
ของที่หายขอโทษครับ ตอนนี้รถเนี่ยพอมันจอดปั๊บ ค่ะ
มันก็เอาขึ้นอุปกรณ์ขึ้นไปเก็บไว้ในห้องเก็บอุปกรณ์ อ่า
นะครับมันไม่ได้อยู่ที่รถหรอกครับวัน นี้ไปดูนะครับ ค่ะ
รถทุกคัน เครื่องตรวจรังสีความร้อน พัดลมระบายควัน ไดโวไม่ได้อยู่ที่รถนะครับ
เอาขึ้นไปเก็บไว้ข้างบนนะครับพอไปเก็บไว้ข้างบนเนี่ย
พอไฟ มีสัญญาณไฟไหม้ที่ไหน มันก็วิ่งออกไป
แล้วพวกนี้มันไม่ได้เอาลงมาใช้เลยนะ ผลที่สุดมันก็จะเหลือเฉพาะ
รถกับที่ฉีดน้ำเท่านั้นไอ้อุปกรณ์อื่นไม่ได้ไปหรอกครับ
เพราะมันอยู่ในห้องเก็บอุปกรณ์ คุณวิราชรู้ได้ยังไงเขายังไม่ได้ใช้เลย
เขาอาจจะเขาอาจจะมีซ้อมแผนการใช้งานแล้วก็ได้ค่ะ
อันนี้ก็อคติไปหน่อยไหมคะเนี่ย ไม่ไม่อคติแล้วครับ
เพราะว่าไปดูที่รถแล้ว ก็มันไม่ได้อยู่ที่รถเลยนะครับ ค่ะค่ะ
มันไปอยู่ที่นั่น ไม่แต่เวลาเขามีแผนเขาส่งสัญญาณกันมา
ก็คงจะมีแผนว่าเออต้องขนอุปกรณ์อะไรยังไงไปหรือเปล่าคะ?
ก็ผมเนี่ยไปดูที่รถแล้วผมบอกขอให้หยิบมาดู
ปรากฏว่าคนที่ถือกุญแจไม่อยู่ ก็ตอนคุณวิราชไปไฟไม่
ไฟไม่ได้ไหม้นี่คะ เอ้า ดิฉันก็ลองตั้งข้อสังเกตดู นะ เพราะแต่ละคนมันไม่ ไม่เป็นไรครับ
ก็มันอยู่เวรกันแล้วแล้ว เอาละสมมุติว่ามันอยู่ก็ก็ก็ได้ อะค่ะ
แต่คนตกใจมันวิ่งออกไปเลยทั้งนั้นแหละครับ
มันไม่มีหรอกที่มันมานั่งไหนอะของนั้นอยู่ไหน
ของนี้อยู่ไหนมันไม่มี เอาให้เกิดก่อนเดี๋ยวค่อยบอกของคุณวิราช
ตั้งข้อสังเกตถูกแต่ให้เกิดก่อนแต่ทีนี้ที่คุณวิราชชี้แจงเนี่ย
คือสภาพของรถแล้วก็อุปกรณ์ในรถเนี่ยไม่เดี๋ยวนะคะย้อนกลับไป
คือไม่ได้เกี่ยงว่าควรจะมีแต่แค่ตรวจสอบว่ามันควรจะมีแบบนี้หรือ
แล้วราคาที่คุณวิล่ามีปัญหาเนี่ยคือมีปัญหาส่วนที่เป็นราคาตัวรถ
หรือราคาห้าล้านหลังรถคะ คือทั้งหมดเลยครับ
เอาผมเริ่มที่ตัวรถก่อนเอาเอาอย่างนี้ก่อน
เวลาเราจะตรวจสอบอะไร เราก็ต้องตรวจสอบของที่ใกล้ตัวก่อน ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นของทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นรถเขาเรียกรถสหประชาชาติ คือในรถเนี่ยนะครับ
รถนี่ก็ของประเทศหนึ่ง นะครับอุปกรณ์เครื่องฉีดน้ำประเทศหนึ่งอ่า
สายยางประเทศหนึ่งถังน้ำสำรองประเทศหนึ่ง
เครื่องตัดถ่างประเทศหนึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมีสิบประเทศ
แล้วมันไม่ดียังไง แล้วแล้วมันไม่ดียังไงคะผมถึงเรียกว่ารถสหประชาชาติไง
ตอนนี้ปัญหาคือพออะไรมันเสียนี่ทำยังไงครับ
มันก็เกิดปัญหาดิ จะซ่อมเนี่ยตายแล้วเวลาจะซ่อมทีเนี่ย
อุปกรณ์สั่งซื้อกันมั่วหมดเลย มันก็ยุ่ง มันมีเหตุผลอะไรล่ะครับ
ว่าเวลาอาจะซื้ออุปกรณ์สักอย่างเนี่ยจะซื้อสินค้าสักอย่างเนี่ย

แล้วผมถามไอ้รถดับเพลิงที่เขาประวัติเขามีมาเนี่ย
มันมีสักครั้งไหมครับที่วิธีการเป็นแบบนี้
คุณวิราชสุดท้ายนะคะก่อนไปเบรกแป๊บเดียว
คือตอนนี้ราคาของเขาเนี่ยเหยียบแปดล้านต่อคัน
ถ้าคุณวิราชประเมินสเปคนี้เลยนะที่คุณวิราชไปดูมาเนี่ยนะคะ
แล้วคุณวิราชเทียบในตลาดต้องเท่าไหร่ถ้าเขาเอาสเปคนี้เหมือนกัน
ผมเอาว่าผมดูจากเฉพาะตัวรถ ค่ะ
กับถังดับเพลิงที่ผมจะพูดเรื่องราคาต่อไปนะครับ
ผมว่ารถคันนี้ไม่น่าจะเกินสามล้าน รวมเบ็ดเสร็จนะครับ อ่า
คือถ้าพูดง่ายคือกำลังจะบอกว่าส่วนต่างห้าล้านต่อคัน
ทำไมมันถึงแพงนักใช่ไหมคะ พักสักครู่ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาไม่รู้ว่ามีเวลาเหลือให้เรือดับเพลิงป่ะนะคะ
แต่เดี๋ยวช่วงหน้ามาต่อก่อนค่ะแปดล้านที่ว่านี้ค่ะ
คุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเรานัดทางโฆษกของผู้ว่าไว้ด้วยนะคะ
โฆษกวสันมีวงเนี่ยนะคะแต่เดี๋ยวกลับมาที่คุณวิราชก่อน
คุณวิราชเนี่ยแจกแจงแม้กระทั่งดูไฟเลี้ยวสิครับ
ดูตัวยึด ท่อหรือตัวรางโอ้โหแจกแจงเขายับเลยนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าเอาเรื่องราคาเป็นตัวตั้งคุณวิราชไล่มาค่ะ
ที่คุณวิราชบอกว่าส่วนต่างห้าล้านมันเกิดขึ้นได้ยังไง
คุณวิราชคิดว่าอันไหนคือตัวที่ดูดเงินที่สุด
คือพอเราเห็นลักษณะรถเนี่ยนะครับเราว่ามันต้องมีอะไรพิษดารแล้ว
ไปซื้อรถอย่างนี้เพราะอะไรมันต้องมีอะไรตอบแทนบ้างนะครับ
แล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยปกติหลายๆเรื่องที่เราตรวจมาเนี่ย
ส่วนใหญ่มันมีเงินทอนทั้งนั้นเราก็ตั้งเขาสังเกตว่า
อันนี้มันก็น่าจะมีเหมือนกัน นะครับอ่าค่ะค่ะ
ตอนนี้วิธีการเราก็ต้องเลือกอะไรที่มันใกล้ตัวก่อน
พอเลือกที่ใกล้ตัวเราไล่ไปทั้งหมดแล้ว
ไอ้รถนานาชาติคันนี้นะครับ มันมีของที่ผิดอยู่ในประเทศไทยอยู่อย่างหนึ่ง ค่ะ
ก็คือถังดับเพลิงชนิดหูฮิ้วสิบห้าปอนด์
ไอ้นี่เป็นดับเพลิงชนิดน้ำนะครับ
พอชนิดน้ำเราดูเสร็จเราก็ เช็คราคา
ปรากฏว่าเราให้เขาเสนอราคามา

เขาเสนอราคามาเป็นแบบถังสแตนเลส
ถังเนี่ยนะครับเขาเสนอราคามาลูกละ สองพันเก้าร้อย

รถดับเพลิงที่เขาเสนอราคาขายมานะครับ

เราต้องการเอาถังแบบที่เหมือนของเขา
เขาก็บอกว่าชนิดน้ำเนี่ยนะครับ

เพราะว่าถ้าใส่ถังเหล็กแบบที่ของติดรถน่ะ
มันต้องสั่งทำพิเศษแล้วปกติเขาไม่ทำขาย
เพราะว่าเป็นถังเหล็กเนี่ยมันจะผุง่าย
นะครับไอ้นั่นเขาทำพิเศษเฉพาะหน่วยงานที่ต้องการ
ก็ปรากฏว่ากรุงเทพมหานครไปซื้อสีเขียวมาเต็มบ้านเต็มเมืองหมด
ไม่รู้เพราะเพราะว่ามันถูกดีแล้วจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่เอาว่าไปซื้อมาห้าสิบล้านก่อนหน้านี้

ตอนนี้พอเราถามมาเนี่ยเขาซื้อมา เขาเสนอ มาในรายการเนี่ยลูกละ แปดพัน
เราถามว่าถ้าเป็นถังเหล็กเหล็กนี่เท่าไหร่เพราะเขาเสนอมาสแตนเลสสองพันเก้า
เพราะว่าเขาบอกราคาถูกลงห้าร้อย
ก็เท่ากับว่าตกลงเหลือ สองพันสี่ร้อย แล้วมันซื้อมา แปดพัน
จะไม่ให้ผมบอกว่าไอ้นี่มันผิดราคาแล้ว
ก็เลยตามต่อไปดู อ่า
ไปดูที่ตัวรถครับ ค่ะ
ตัวรถเนี่ยนะครับมันอยู่ในเว็บของบริษัทรถโพลาริสเป็นรถของอเมริกา

ท่านโฆษกครับไม่ใช่รถมาตรฐานเยอรมัน

หลังจะแถลงข่าวก็กรุณาไปดูรายละเอียดไว้หน่อย
คุณวิราชวันนี้รายการเราเวลาน้อยเดี๋ยวขอหยุดแป๊บนึง

นะคะเรียนคุยกับคุณวสันมีวงนะคะ

ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณวิราชครับ

วันหลังมาเจอกันในรายการนี้ฉันสักแมทหนึ่งสิ
ไม่สะดวกอย่างดีแต่ว่าไม่ได้เกรงอะไรนะฮะ
แต่ว่าเพราะมันเป็นเรื่องข้อเท็จจริงที่เราต้องนำสู่ประชาชน

เห็นคุณวิราชท้าผมน่าดูผมก็สะดวกเวลาไม่ตรงกันสักทีครับ
อย่าเรียกท้าเลยค่ะเรียกดิฉันเชิญดีกว่านะคะ

โศกคะเอาอย่างนี้ค่ะเราไม่มีเวลาไปถึงเรื่องอื่น

ถ้าเรียนฟังจากคุณวิราชเนี่ยคุณวิราชบอกว่าดูจากราคาในตลาดแล้ว
มันมีส่วนต่างเอาสเปคเดียวกันนะคะ
คุณวิราชบอกมีส่วนต่างคันละห้าล้านอธิบายได้ไหมคะว่าห้าล้านเนี่ยคืออะไร
ผมว่านะคุณจอมขวัญนะอย่าไปลงรายละเอียดอย่างนั้น
คือถ้าไปลงเป็นชิ้นเนี่ยวันนี้การประกวดราคาเนี่ยต้องไปดูกระบวนการก่อน
แล้วการแยกรายการในรายละเอียดสุดท้ายเขาก็ดูราคารวม
แข่งขันราคาที่เปิดเสรีและให้ความเป็นธรรม
นะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงได้ตลอดเวลาทีนี้ถ้าคุณวิราชจะไปไล่
สายไฟถังน้ำอะไรต่างเนี่ยเพราะท้ายที่สุดเนี่ยต้องถามว่ากระบวนการ
อยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้ท่านมาไล่ตาม
ตรงนั้นแพงกว่าตรงนี้สามบาทตรงนี้แพงกว่าตรงนั้นสิบบาทอย่างนี้
คือวิธีที่ดีที่สุดครับของประเทศไทยในขณะนี้
ค่ะงั้นที่ฉันไม่เอาถังไม่เอาท่อแล้วค่ะที่ฉันถามเองนะคะเพราะว่าข่าวมันมีออกมาว่าบริษัทที่ได้งาน
นี่คุณจอมขวัญอีกนิดหนึ่งเมื่อกี้คุณวิราชพูดพาดพิงถึงผมผมฟังอยู่
ว่ากรณีเรื่องผมแถลงวันก่อนว่ารถเป็นของเยอรมัน
ผู้รับงานที่ได้นะครับได้งานเนี่ยเขาซื้อจากโรเซนบาร์
นะครับฉะนั้นประเด็นเรื่องตัวรถเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมไม่มีข้อมูลแล้วไปแถลง
บางทีคุณวิราชก็ปรามาทคนไว้เยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
ท่านต้องเป็นนักตรวจสอบมืออาชีพนะครับต้องไม่มีอารมณ์เวลาตรวจสอบ

ทีนี้เรียนถามเองค่ะว่าจากข่าวเนี่ยนะคะ
บริษัทบริษัทที่ได้งานนี้ไปคือรถกู้ภัยหรือว่ารถดับเพลิงที่เราเรียกกันเนี่ยนะคะ
เป็นบริษัทลูกของบริษัทเอกชนที่ได้งานหลายหลายงานของกทมถูก
อันนั้นคุณวิราชกล่าวหานะครับ แต่ ทั้งหมดต้องไป ตรวจสอบไม่ ดิฉันถามดิฉันถามค่ะ
คุณวิราชพูดนะครับว่าเป็นบริษัทลูกของบริษัทอะไรที่ได้งานของกรทมเนี่ย
ผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่คุณวิราชพูดทั้งหมดสุดท้ายความจริงมันจะประจักษ์
ดิฉันถามกรทมนั่นแหละค่ะเพราะกรทมเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ
ไม่เอาเรื่องว่าจะฟ้องร้องกันหรือว่า
ไม่ไม่ไม่พูดเรื่องนั้นครับ
ก็แถลงทุกวันอยู่แล้วนะครับจริงแล้วก็มีสัมภาษณ์ประเด็นเรื่องพวกนี้ทุกวันอยู่แล้ว
นะครับนี่หมายถึงว่าในแง่คือลิสต์ให้ดูเลยเนี่ยนะคะ
ว่าราคาตลาดราคากลางซื้อมามีกี่บริษัทแข่งกันเนี่ยค่ะจะเปิดเมื่อไห
จริงเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องความลับนะครับคุณจอมขวัญครับ
เพราะมันอยู่ในเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางอยู่แล้ว
ทั้งเรื่อง ที โอ อาร์ ทั้งเรื่องของราคาอะไรต่อมีอะไรต่างเนี่ย
ไม่ใช่เป็นเรื่องความลับที่มีการปกปิดเลยนะครับ
ฉะนั้นคุณไปค้นดูได้เลยณขณะนี้ใครไปค้นก็ได้
ในกรมบัญชีกลางเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางเรื่องนี้ครับ
วสันเรามีเวลาต่อกันน้อยมากจริงอยากให้พูดมากกว่านี้
เดี๋ยวไว้ติดต่อไปใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณครับครับ
วันนี้คุณวสันยุ่งด้วยนะคะ
เพราะว่าทีมผู้ว่านะคะลงพื้นที่น้ำอะมาที่คุณวิราช
เราเหลือแค่สองนาทีคุณวิราชตกลงได้ตรวจสอบเขายังคะ
ที่กล่าวหาเขายับไปหมดแล้วเนี่ยค่ะ โอ้คือคืออย่างนี้ครับ
กรณีที่คุณวสันต์บอกว่ารถที่เขาบอกว่ารถอเมริกาน่ะ
ผมยังไม่เห็นมีสื่อฉบับไหนสักฉบับเลย ก็เขาเขียนนี่ครับว่าคุณวสันต์บอกว่า
รถเยอรมันเป็นรถที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งอันดับสองของโลก
ไม่เห็นบอกอเมริกาสักทีแล้วไม่เคยพูดเลยโรเซนบาวอะไรนะอ่า
อ่า เพิ่งพูดวันนี้นะครับ ส่วนที่บอกว่า อี
e-auction ดีที่สุด ถามว่า e-auction ดีที่สุดมันเลิกไปทำไมนะครับ ค่ะ
แล้ว e-auction นี่คุณวสันต์ยืนยันไหมครับว่าไม่มีการฮั้ว มั่นใจยังไงครับ
คุณวสันต์ทำไมอยู่ดีๆกทมเนี่ยทำไมไม่ซื้อแยกวิธีการทำน่ะค่ะ
ขอนิดเดียวนะคุณวิราชไม่มีเวลาจริง
คือตกลงแล้วความเชื่อมโยงของบริษัทแม่บริษัทลูกที่มาได้งานในกรทมเนี่ย
อันนี้มีหลักฐานจริงหรือเปล่าคะ ผมไม่เคยพูดว่าเป็นบริษัทลูก
ผมบอกว่า มีคนที่เขายื่นเอกสารมา เขาบอกว่าเป็นบริษัทลูก อืม อ่า
ผมเลยไปคัดเอกสารมาตรวจผมยังหาไม่เจอ ผมพูดแค่นั้น อ่า อ่า
เอามาพูด ไม่ฟังไม่ได้สับเอาจับเอามากระเดียด
ไม่เป็นไรดิฉันถือว่าดิฉันถามหมดเวลาขออภัยจริงค่ะ
ฉันก็อั้นมากเลยนะคะเดี๋ยวมากันใหม่นะคะคุณวิราช
วันนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมติดตามกันต่อนะคะยินดีครับ ยินดีครับ
สำหรับการตรวจสอบนี่ยังไม่ได้พูดเรื่องเรือดับเพลิงนะคะ
วันนี้ถามตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป